มาดูกรณีที่รถรุ่นเดียวกันสีเหมือนกันแต่มันคล้ายกันมาก
แล้วก็มีการสวมทะเบียนคือทะเบียนเหมือนกันเลย
เจ้าของรถเขาบอกว่าอยู่ดีใบสั่งส่งมาที่บ้านเต็มไปหมด
ทำผิดกฎจราจรตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นทั้งนั้นที่เขาไม่ได้ขับไปไหน
ทีนี้เขาก็ไปแจ้งความนะคะเป็นกรณีของผู้ชายคนนึง
เขาขับรถนิสสันนะคะแล้วเขาก็บอกว่าใบสั่งมาเต็มเลยอะค่ะ
แล้วก็เนี่ยทั้งที่เขาไม่ได้ไปไหนเลยรถเขาเป็นรถสีเหลืองนะ
ครคังจอจานหกห้าเจ็ดเก้ากรุงเทพ
เจ้าของรถคือนายชัดชัยสินทุสิงอายุสี่สิบแปดปี
อยู่ดีใบสั่งมาเขาก็เลยไปตรวจสอบ
ปรากฏว่ารู้มาว่ามีตำรวจในสังกัดกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
เขาเอารถของกลางไปใช้ลักษณะคล้ายกับรถของนายชัดชัย
มันต่างกันที่ซันรูฟต่างกันที่ขอบล้อ
แต่เหมือนกับเป็นการสวมทะเบียนทะเบียนเหมือนกันเลยค่ะ
ฉัดชัยเขาไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
ที่สนปทุมวันนะคะว่าเหมือนกับว่า
มันมีรถไปสวมทะเบียนหมายเลขเดียวกัน
ซึ่งนายชัดชัยเนี่ยเขาก็ไปพบกับผู้กำกับสนปทุมวันแล้ว

แต่เขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน
ทีนี้ทางผู้กำกับสนปทุมวัน

เมื่อวานนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาก็ไปให้ข้อมูล

ทางตำรวจก็ได้รายละเอียดมาแบบนี้ค่ะว่า
รถนิสสันทะเบียนคอรคังจอจาน

เป็นรถที่เป็นชื่อภรรยาของนายชัดชัย
เขาก็ต้องไปประสานกับตำรวจปอท.
คู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ว่าตำรวจปอททำไมมีรถที่มันคล้าย

เนี่ยค่ะเป็นการปลอมเอกสารทางราชการหรือเปล่า

พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ต้องยึดรถของกลาง
ส่งกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจสอบ

ว่ามันสวมทะเบียนกันอะไรยังไงบ้าง
ส่วนเรื่องใบสั่งที่นายชัดชัยบอกว่า

ว่าไปทำผิดกฎจราจรตรงนู้นตรงนี้หลายแห่ง
ทีนี้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบว่าในช่วงเวลานั้น

พลตำรวจรีวรวัตรวัดนครบัญชา
ผู้บังคับการกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.

รถคันนี้ค่ะที่เป็นนิสสันสีเหลืองเนี่ยนะ

ที่ปอทยึดมาจากแถวเมืองทองธานี
แล้วก็ไม่มีเจ้าของรถมาแสดงตัว
เขาก็นำไปตรวจสอบกับหลายหน่วยงานแล้วนะคะ
กองพิสูจน์หลักฐานว่ามีการดัดแปลงแก้ไขหรือเปล่า
ก็พบว่ามีการเปลี่ยนสีรถ
เขาก็ไปตรวจสอบที่กองทะเบียนประวัติอาทยากร

มีการประสานไปหน่วยงานที่ประเทศมาเลเซีย

ก็ให้ทำเอกสารไปตรวจสอบ

แล้วก็เอาทะเบียนปลอมมาสวม

มันก็เลยไปตรงกับทะเบียนของนายชัดชัยไง

เนี่ยค่ะทางปอทบอกว่า
ตำรวจปอทสามารถเอาไปใช้ได้
เป็นลักษณะของการดูแลไม่ให้รถเสื่อมสภาพ
คือต้องเอาไปขับบ้างไม่ได้จอดทิ้งไว้จนรถมันพัง
แต่ตำรวจที่เอาไปใช้เนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ทีนี้ไอ้ที่ไปทำผิดกฎจราจรแล้วมีใบสั่งเนี่ยก็ต้องรอตรวจสอบ
ว่าตำรวจปทรถของกลางไปขับแล้วทำผิดกฎจราจรหรือเปล่า
ขับเร็วขับไม่เคารพกฎจราจรมีใบสั่งแต่ใบสั่งมันไปถึงบ้านของคุณฉัดชัยเขา
ใช่เพราะมันทะเบียนเหมือนกันเพราะรถของกลางดันไปสวมทะเบียน
ทะเบียนเหมือนกันกับรถของนายฉัดชัยเขา
คือไอ้พวกจะเวลามันจะสวมทะเบียนนะคุณเขียนมาสอนมันก็จะไปตรวจสอบก่อน
ว่ามีรถที่คล้ายเหมือนกันอะไรยังไง
รุ่นเดียวกันสีเดียวกันอ๋อรุ่นนี้เขาใช้ทะเบียนนี้เราก็ไปทำป้ายทะเบียนปลอมมา
แต่เวลากล้องจราจรเขาจับภาพได้มันไม่ได้ดูละเอียดทุกมิติไง
เห็นแบบนี้อ๋อใช่รุ่นนี้สีนี้แบบนี้แบบนี้
รถของนายฉัดชัยสินทุสิงห์อย่างนี้แน่นอนก็ส่งใบสั่งไป

นั่นเท่ากับว่าตำรวจเอารถไปใช้แน่นอน แต่คุณขับแบบนี้ขับจน โดนใบสั่งขนาดนี้แหละ ขับโดนใบสั่งกระจายเลยอย่างเงี้ย อ่าอ่า ใช่ค่ะ คุณขับใช่ค่ะ ผิดกฎ จราจร อืม ค่ะ